คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
เราตกตะลึงกันทุกวี่ทุกวันกับรายการตลอดข่าว
ตัวเงินตัวทองตัวเบลเลอร์เทอร์มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยแหละครับ
โอ้ย มันใหญ่พอๆกับท่อแล้ว
คุณเหมือนมันโดนสูบลมเลยอะ
เหมือนเป็นห่วงยางรูปตัวเงินตัวทองอะ

ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนเนี่ย

พี่เจ้าหน้าที่เขาลงมาทำท่อระบายน้ำ
ตรงนี้คือพระประแดง

ขนลุกเลยอะ เพราะช่วงนี้ฝนมันตก
เขาก็ต้องมาดูแลเรื่องของท่อระบายน้ำถูกไหม
โอ้โหแล้วดันไปเจอกับเจ้าตัวนี้

โอ้โหอย่างกับไอ้พวกตัวเงินตัวทองในต่างประเทศ

เขาเรียกว่ามังกรโกโมโด

ตัวเงินตัวทองของไทยนะครับ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่จริง

โอ้รูมันก็จะลมมันก็จะล่วงมา
เอาเอาแถวพระประแดงก็สมุทรปราการนะ

เจ้าหน้าที่ให้ดูเรื่องของการระบายน้ำออกไป